มีเรื่องที่ต้องเตือนภัยครับคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจนะฮะ
บางคนเนี่ยหน้าตาอาจจะดูใสซื่อแต่ว่านิสัยเนี่ยร้ายลึกก็มีนะครับ
ล่าสุดตำรวจสืบสวนนครบาลไปรวบตัวผู้ชายคนนี้เขาเป็นนักแสดงด้วยนะฮะ
แล้วเคยมีรางวัลการันตีความหน้าตาดีของเขาด้วย เหรอ?
ในดิ๊กชวนากรครับโปรไฟล์เนี่ยเป็นนักแสดงเป็นตัวประกอบเคยเล่นละคร

เคยคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเวทีประกวดดาวเดือนเห็นไหมฮะสายสะพาย

ผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าโดนตำรวจจับครับถามว่าทำไมต้องไปจับเขาด้วยล่ะ
ตำรวจสืบนครบาลนำหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ครับแจ้งข้อหารีดเอาทรัพย์ไปคุมตัวนายดิกชวนากรอายุ ยี่สิบสี่ ปี
บริเวณลานจอดรถที่คอนโดแห่งหนึ่งในตัวเมืองชนบุรีครับเจ้าตัวกำลังเตรียมจะหลบหนีนะฮะ
พฤติการของในดิ๊กเนี่ยไปหลอกเหยื่อซึ่งเป็นผู้หญิง รู้จักผ่าน เฟซบุ๊ก ก่อนจะหลอกพูดคุยผ่านวิดีโอคอลครับ
แล้วเขาล่อลวงให้ทางผู้เสียหายเนี่ยปลดเปลื้องผ้าโชว์หน้าอก แล้วแอบบันทึกภาพเอาไว้ ว้าย
อันนี้อันตรายมากนะครับ อย่าหลงเชื่อใครเด็ดขาดนะคุณผู้ชม
ฟังต่อนะฮะว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาลวงเหยื่อให้เปลื้องผ้าโชว์หน้าอก
แล้วเขาก็แอบบันทึกภาพเอาไว้เพื่อใช้แบล็กเมลในเวลาต่อมาเนี่ย เขาขู่ให้เหยื่อโอนเงินมาให้สองแสน
ขู่ว่าถ้าไม่โอนมาสองแสนภาพบันทึกเอาไว้หมดแล้ว
จะปล่อยภาพสยิวเหล่านี้ให้ว่อนเน็ตเลย ผู้เสียหายก็กลัวครับ เธอบอกว่าไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกสองแสนนะไม่มี
ดิ๊กบอกว่าเอาอย่างนี้มีเท่าไหร่โอนมาให้หมดอย่าตุกติกนะโอนมาให้หมดเลยฮะ
ผู้เสียหายด้วยความกลัวก็เลยโอนเงินให้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท
หลังจากนั้นแจ้งตำรวจครับเธอบอกว่าเธอไม่ยอมอีกต่อไปแล้วฮะ
ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อในดิ๊กอีกแล้วตำรวจก็เลยซ้อนแผนจับกลุ่มตัว
ประวัติในดิ๊กเนี่ยตรวจสอบพบว่าแอบอ้างว่ามีสินค้าแบรนด์เนมต่าง
ว่าจะเป็นรองเท้าน้ำหอมโพสต์ขายในเฟซบุ๊คครับ
พอมีคนโอนเงินสั่งซื้อสิ่งที่นายดิ๊กทำก็คือไม่ส่งของให้ครับ
ได้เงินลูกค้าไปแล้วแต่ไม่ส่งของให้ลูกค้าไม่ส่งไม่พอบล็อกอีกต่างหาก
โอนเงินเสร็จแล้วปั๊บบล็อกเลยของก็ไม่ส่งครับ
มีคนร้องเรียนชื่อบัญชีนายชวนากร สิบเจ็ด เรื่อง
มูลค่าความเสียหายในเบื้องต้นก่อนหน้านี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท
อีกแสนห้าหมื่นเก้าพันกว่าบาทอีกเนี่ย ในดิ๊กรับสารภาพครับ
ที่โรงพักนะฮะนอกจากนี้ตรวจสอบมีหมายจับอีกสี่หมายครับ
หมายจับสารอาญาศาลอาญาพระโขนงศาลจังหวัดภูเก็ต
ศาลจังหวัดเชียงใหม่โอ้แสดงว่าหลายพื้นที่มากเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็มีเหยื่อกระจายอยู่หลายจุดทีเดียว
โดนแจ้งข้อหาส่วนใหญ่คือฐานฉ้อโกงประชาชนรวมทั้งรีดเอาทรัพย์ด้วย
ตอนนี้ไม่รอดโดนจับกลุ่มตัวส่งดำเนินคดีแล้วนะฮะ